ส่วนช่วงนี้ปิดท้ายกันที่คลิปช็อตเด็ดสังเวียนเดือด

ติดตามได้นะครับกับช็อตเด็ดสังเวียนเดือด

ในช่วงสี่ทุ่มวันนี้กลับมาออกอากาศกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สิบสามสิงหาคมนี้กับการถ่ายสดนะครับ
การต่อสู้ที่ทุกคนจับตารอคอย
มีนักสู้ไทยขึ้นสู้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ

และพวกมันทรงทุกตอนพวกมันหลบไปแล้ว
อัฟฟินอัลโน่ยังเห็นกับเวลาที่เตรียม

และเอดี้ต้องช่วยด้วย
เขามาหลังและกลับมาช่วยที่จุดยอด
พระเจ้าหนีนี่

พระเจ้าหนีนี่
พระเจ้าหายทำ

Where.
ท่านหายทำ